มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ตำรวจไปรวบตัวหนุ่มสาวคู่รักได้ค่ะ

นะคะขายยาบ้าส่งยาบ้าค่ะคุณผู้ชม
ไปรวบตัวฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อว่านางสาววันนิพาวันทงชัยหรือว่าอีฟอายุยี่สิบสามปีโอ้

แฟนนุ่มก็คือนายพีรศาสตร์เหมือนทองจีน
หรือว่าน็อตอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
นี่นะไปจับกลุ่มได้พร้อมกับของกลาง
เป็นยาบ้า แปดหมื่นสามพันแปดร้อย เมตร
ยาไอซ์ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม

นี่คือของกลางที่ตำรวจไปตรวจยึดมาได้นะคะ
ทีนี้ถามว่าตำรวจเขาไปรู้ได้ไง

ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดียาเสพติด

ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ตั้งอยู่ริมถนนเลี่ยงเมือง
ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยลงพื้นที่ไปหาข่าวไปหาเบาะแสมา
พอเห็นนางสาวอีฟแล้วก็นายน็อตกำลังจะกลับเข้าห้องพัก

ตำรวจเขาก็เลยแสดงตัวเพื่อทำการตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มนะคะ
จนกระทั่งได้ทั้งของกลางแล้วก็ตัวผู้ต้องหา
การสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การยอมรับสารภาพ
โดยเฉพาะอีฟเนี่ยอีฟบอกว่าจะเป็นผู้ติดต่อกับผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นชาวลาวนะคะชื่อว่าเท้าเพชรแล้วก็เท้าภูล
ผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์
จากนั้นก็จะมีคนนำยาเสพติดมาวางไว้ตามจุดต่าง
พอวางเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีการถ่ายรูป
ถ่ายรูปจุดที่วางแล้วก็ส่งรูปนั้นแหละ
เข้ามาในทางไลน์แล้วให้ทั้งสองคนไปรับตามจุดต่าง
เพื่อเอายาเสพติดไปส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ
โดยได้ค่าจ้างในการส่งของในราคามัดละ สองพัน บาท
ซึ่งทั้งสองคนยอมรับสารภาพนะ
โอ้โห ดูจำนวนปีที่ทำเนี่ยยอมรับสารภาพว่าทำมาแล้วสองปี
หลุดรอดสายตาตำรวจไปได้อะค่ะเอาล่ะแต่ว่าถูกจับแล้วนะคะ
ภายหลังจากการสอบสวนตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
นางสาวอีฟแล้วก็นายน็อตในข้อหาคือ
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะคะ
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ